หนุ่มคนข้างดิฉันเนี่ยหายไป

ห้ามเอาไว้ในใจมันก็พอ

กับหมูทำไมมันทับหูมินมีอ้าว นี่แหละ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทานทานโทษนะคะ

สามโง่ต้องแต่งจงกระเบนสีแดง
อ่าแล้วก็จ่าจ่าเป็นตำรวจต้องเป็นชุดสีน้ำตาล
เออไม่ใช่จ้าไม่ใช่ทั้งทั้งเงาะป่าแล้วก็จ่าแบบนั้น
อันนี้เป็นจากนอกเครื่องแบบแต่เพลงอื่นก็ได้นะเอาลองไหม
หมายถึงว่าจ่าเงาะจะร้องเพลง ร้องเพลงแบบอื่นก็ได้
ขอเพลงอะไรก็ได้อ่างั้นเพลงกำลังดังอ่าอะไร
ทรงอย่างแบด เออ เออ อะอะ ส่งยังแบดแซดยังบอย
อ่ามีเพลงอื่นอีกไหมจ๊ะ เราดวงเดือน
ดวงเดิงเงยอ้าวใช่ไหม ไม่ใช่เนาะเออ

เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ไปดูจ่าเงาะตัวจริงดี กว่า โอ้ยต้นฉบับ

เว้ยเป็นไงอะ อุ้ย
นะ นี่คือตัวตึง

เขาได้ฉายาว่านักร้องหลบเสียงเสียงหลบลิขสิท

อ๋อ เสียงหลบลิขสิทธิ์
แล้วก็มีเหมือนคนไปถ่ายเขาแล้วเขาก็ร้องเพลงห้ามเอาไว้ในใจ

แล้วเขาก็ร้องก็เลยดังตอนนี้โอ้โหรับงงรับงานอะไรได้ตังค์ยักเยอะๆเหมือนกันนะ
คำว่าดังเนี่ยหมายถึงต้นฉบับดัง

เออนะ

ใช่นี่ฮะเขาเรียกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเอง
แต่ไปแจ้งเกิดที่ที่ไหนคะอำเภอไหนคะ

อืมเอาเป็นว่าใครอยากติดตามจ่าเงาะเข้าไปดูได้นะครับผม ค่ะ

ท่องเอาไว้ในใจมันก็พอไปมา

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และ
อย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ